อะคุณผู้ชมคะมาดูข่าวนี้กันหน่อยค่ะแหมอันนี้มันห้าวเหลือเกินหัวร้อนเหลือเกินคุณทัศนัยคุณผู้ชมคลิปที่จะเอาให้ดูต่อไปเนี้ยนะคือเขาขับรถอยู่บนถนนเนี่ยเป็นกระบะกับกระบะสองคันคันหนึ่งสีดำคันหนึ่งสีแบบเทาๆทีนี้พอขับมาอีท่าไหนก็ไม่รู้ค่ะมันมีกระบะคันหนึ่งเป็นกระบะคันดำที่เขาไม่พอใจถึงขั้นคือเบิ้ลเครื่องใส่แล้วก็มาจบที่ปั๊มน้ำมันคันดำเนี่ยนะมาปาดดักรอตรงปั๊มแล้วคนขับลงมา
เอาไม้เบสบอลถือลงมานะแล้วเงื้อแบบจะฟาดแบบนี้แล้วอะค่ะดูคลิปพร้อมกันค่ะ คุณผู้ชมเนี่ยขนาดรถคันนี้ที่เขาเห็นเหตุการณ์อะเขาอะนะ
ปวดเบาจะไปเข้าห้องน้ำเขายังไม่กล้าลงรถเลยอะค่ะแต่เสียงที่เขาทะเลาะกันเนี่ยขนาดปิดกระจกอยู่นะมันดังเข้ามาถึงในรถเลยโวยวายอะไรก็ไม่รู้ไม่ได้สับอะนะคะแต่ประมาณว่าแบบเก๋าเหรอเก๋าเหรอแล้วเห็นไหมผู้ชายคนนั้นถือไม้เบสบอลอะเงื้อจะฟาดอยู่หลายรอบแล้วค่ะคลิปนี้เนี่ยนะในเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้ Return Part หนึ่งเนี่ยเขาเอามาโพสต์ลงนะคะซึ่งในโพสต์ของเอ่อในเพจเนี่ยเขาก็บอกบอกว่า เหตุการณ์เนี้ยห้าวกันจังเลย
ซึ่งมันเกิดขึ้นที่ปั๊มแห่งหนึ่งในชัยนาทที่เฉยๆเพราะมีลูกมีครอบครัวไม่ไปแลกกับคนแบบนี้หรอกอันนี้หมายถึงฝั่งที่เขาเกือบจะโดนไม้เบสบอลตีเนี่ยนะคะปั๊มตรงนี้เป็นปั๊มสี่แยกชัยนาทแล้วก็มีการอธิบายเพิ่มเติมด้วยนะเขาบอกว่าขับรถมาปกติไม่ได้ขับเร็วไม่ได้ขับห้าวอะไรพอแซงขึ้นมาเนี่ยคันดำเนี่ยกลับไม่พอใจขับมาดันแซงมาปาด
มาถือไม้จะมาตีตามคลิปเลยถ้าเกิดว่าเราไปเบิ้ลรถหรือว่าขับกวนเขาก่อนเนี่ยเราไม่กล้าเอาคลิปมาลงนะนี่เขาบอกไว้ในโพสต์แบบนี้ผู้สื่อข่าวของเราก็เลยไปตามหาคนที่อยู่ในคลิปคนที่เกือบจะถูกไม้เบสบอลฟาดเนี่ยแหละไปเจอค่ะเจอคุณนิติภูมิโจลัสสากุลอายุสามสิบปีคุณนิติภูมิเนี่ยเป็นเจ้าของร้านยางรถยนต์อยู่ที่อำเภอเมืองชัยนาทก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังนะว่าวันนั้น

ดักอยู่แบบเนี้ยคือเหมือนกับไม่ให้ออกไปไหนอะแล้วคนขับรถก็ลงมาถือไม้เบสบอลเหล็กมามาด่าทอเลยง้างไม้จะตีหลายรอบแล้วสุดท้ายคือทางฝั่งตัวคุณนิติภูมิเขาไม่ได้หัวร้อนกลับแต่ดูสิจิตคุณนิติภูมิก็จิตแกร่งมากเลยนะเขาไม่มีอุปกรณ์ป้องกันตัวอะไรเลยถ้าเกิดฝ่ายนั้นฟาดมาคือคุณ
ติภูมิมีหัวแตกแน่ๆเนี่ยเดี๋ยวฟังคุณนิติภูมิหน่อยค่ะ นักเลงเลยแหละ จะเอามึงเก่าเหรอรถมึงแรงนักเหรอแบบว่ารถเก่าๆอย่างมึงจะมาสู้รถกูได้ไงแบบในคลิปเห็นปะที่พี่เห็นเธอว่ารถมึงจะมาสู้รถกูได้ไงอะไรเงี้ย
ซึ่งผมก็ไม่ได้แปลกถ้าถ้าผมไปขับเท้าแข่งเออแต่ว่าอย่างที่ผมก็คือผมงงที่ว่าผมก็ขับมาปกติไง ครับ
นี่ไงพอคนเห็นคลิปนี้แล้วเอาจริงๆนะ คือทั้งคนเห็นคลิปและตัวคุณนิติภูมิเองอะก็นึกถึงกรณีที่เคยเป็นข่าวที่เอ่อว่าเอ๊ะเกิดไปตีพ่อค้าปลาที่จังหวัดหนึ่งมา ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะใช่คนเดียวกันหรือเปล่า แต่ยังไงก็ตามอะค่ะ คุณนิติภูมิบอกว่าเพื่อความปลอดภัยของตัวผมเองเนี่ยคือผมก็ไปแจ้งความ
กับตำรวจที่สภ.เมืองชัยนาทแล้ว แล้วก็ข้อนี้ไปเป็นหลักฐาน ตอนนี้ตำรวจกำลังตามตัวคนที่ขับกระบะดำเนี่ยค่ะ มาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปด้วยนะคะ แหมหัวร้อนจริงๆเลย ใจเย็นๆกันหน่อยนะ ครับ